ที่เคารพครับ กับผมนายุทธพงศ์จรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะกรรมาธิการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ในมาตราสามสิบนะครับเป็นงบประมาณหน่วยงานของรัฐสภา
สำนักงานสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยที่พวกเรา กำลังทำหน้าที่กันอยู่
แล้วเราเป็นสอสอเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรเนี่ย
งบประมาณตั้งไว้ทั้งสิ้นนะครับ สามพันสองร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท
ผมขอปรับลดงบประมาณลงร้อยละยี่สิบ หมวดที่สำคัญนะครับ
ที่ผมมีความจำเป็นที่จะต้องปรับลดงบประมาณก็คือค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน
ที่ต้องที่ตั้งไว้ทั้งหมดเนี่ยสามร้อยแปดสิบหกล้าน
ผมปรับลดลงร้อยละยี่สิบเพราะอะไรครับ
เพราะว่าสภาผู้แทนรัศดรเนี่ยที่พวกเรานั่งทำงานนะครับ
ประชุมกันอยู่เนี่ย มีค่าอาหารและเครื่องดื่มเนี่ย
รั่วไหลมากนะครับเวลาประชุมสภาเนี่ยนะครับ
ท่านประธานฮะ มี คนภายนอกนะครับ
เข้ามาขโมยอาหาร เข้ามาขโมยขออาหารหลวงกินในสภา
ท่านประธานครับผมขออนุญาตได้เปิดสไลด์
ผมได้ขออนุญาตกับท่านประธานชวนไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ
ขออนุญาตครับผมมีหลักฐานนะครับเพื่อในการปรับลดงบประมาณ
ขอรูปแรกเลยครับ เอารูปแรกก่อนดีครับรูปผมก่อน
ขอรูปแรกก่อนครับ รูปผมที่นั่งนั่งชี้อยู่นะครับ
Safe Zone นะครับท่านประธานครับ ขอไล่ตั้งแต่รูปแรกมาเลยครับ
เจ้าหน้าที่ครับผมไม่ไม่ใช่ครับรูปแรกที่เอ่อ
เซฟโซนบอกว่าที่รูปผมยืนอยู่เฉพาะสมาชิกรัฐสภา
งดผู้ติดตามครับ ขอรูปแรกเลยครับ
เจ้าหน้าที่ขอขึ้นเลยครับเพราะว่าได้ขออนุญาตไว้กับท่านประธานชวนตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ได้เอ่อตรวจแล้วครับ ท่านประธานครับบริเวณชั้นสอง
ขอรูปขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่โสดครับ มีสไลด์ครับ
ท่านประธานครับ บริเวณชั้นสองเราเนี่ยข้างๆห้องประชุมครับ
มันมีเป็นห้องอาหารนะครับสำหรับสมาชิกรัฐสภา
แล้วก็เขียนบอกว่าเซฟโซนงดผู้ติดตามก็เฉพาะสอสอเท่านั้นนะครับ
คนที่ไม่ได้เป็นสอสอเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไป
เพราะเขาเขียนไว้ชัดเจน รูปต่อไปครับท่านประธานฮะ
ท่านประธานดูนะครับมันก็มีเวลานะครับ
ในการบริการอาหารก็คือในช่วงที่เรามีการประชุมสภา
ขอรูปถัดไปครับท่านประธานฮะ ท่านประธานครับเห็นไหมครับ
มีสมาชิกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ ไปขโมยกินข้าวหลวงนะครับ
อยู่ในสภา ซึ่งสมาชิกคนนี้นะครับไม่ได้เป็นสสนะครับท่านประธานฮะ
เอาเป็นว่าผมก็บอกชื่อไปเลยนะครับท่านก็อยู่ในสภาแห่งนี้
ท่านจะได้ตอบครับว่าท่านเนี่ยมาขโมยข้าวหลวงกินไหมนะครับ
ก็คือนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะกรรมาธิการงบประมาณนี่แหละนั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวท่านชี้แจงก็ได้ครับ
ขอรูปถัดไปครับ ท่านประธานครับเห็นไหมครับเนี่ยกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับท่านประธาน
ขอรูปถัดไปครับ เนี่ย ท่านประธานเห็นไหมครับกินแล้วก็นั่งคุยไปเลยนะครับเนี่ย
ขอรูปถัดไปเลยครับ ท่านประธานครับตอนแรกเนี่ยผมก็เข้าใจนึกว่า
คนนี้นะครับไปเอาอาหารที่สสเนี่ยกินแล้วเหลืออยู่ในสภามากินที่ไหนได้ครับ
เอาอาหารใหม่เลยนะท่านประธานเห็นไหมกำลังสั่งอาหารอยู่เนี่ย
ขอรูปถัดไปเลยครับ ไม่ไม่ฮะอ่าท่านประธานครับ ไอผมเนี่ยก็หิวข้าวท่านประธาน
เหตุการณ์เนี่ยท่านประธานมันเกิดนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาเนี่ย
ที่มีการประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยนะครับ ผมหิวข้าวเข้าไปท่านประธาน
จะว่าจะไปกินข้าวครับท่านประธานขอรูปถัดไปเลยครับ
ปรากฏว่าถูกขโมยอาหารกินไปหมดผมเนี่ยครับสอสอ
ไม่มีข้าวกินเลยท่านประธานครับหิวข้าวก็หิวข้าวถูกขโมยกินเนี่ย
ถึงต้องมีความจำเป็นในการปรับลดงบประมาณไงท่านประธาน
รั่วไหลอย่างเงี้ยนะครับ ขอรูปถัดไปเลยครับ
อ่าเปิดคลิปเลยครับเนี่ยท่านประธานครับเห็นไหมครับ
ใครเนี่ยหน้าตาคุ้นไหมครับเป็นนักตรวจสอบครับท่านประธานครับ
อ่าเห็นไหมหน้าคุ้นๆนะเอาของใหม่นะท่านประธาน
ท่านประธานฮะขอรูปถัดไปเลยครับ ขออนุญาตเปิดคลิปเลยท่านประธาน
ไม่ได้ทำวันเดียวนะวันนี้เสื้อแดงนะวันนี้
นะครับไม่ได้ทำครั้งเดียวด้วยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยวันที่สิบเอ็ดกุมภาครับ
หกสี่เนี่ยประชุมสสครับอ้าวเปิดคลิปเลยครับเนี่ย
คุ้นๆไหมครับเนี่ย แม่เจ้าหน้าที่ดันไปโค้งให้อีก
เอ๊ะมันยังไงเนี่ยทำไมไปต้อนรับเขาอีกเนี่ย
เดี๋ยวท่านประธานต้องสอบสวนหน่อยท่านประธานเนี่ยใช่ไหม
เพราะว่าเขาก็เขียนอยู่แล้วว่าเฉพาะสมาชิกเท่านั้น
ท่านประธานเห็นป้ายไหมล่ะนะครับ ขอรูปถัดไปเลยครับ
ขอรูปถัดไปฮะ ขอรูปถัดไปเลยครับ

เอาที่มีรูปลง ท่านประธานครับ มีรูปโรงพยาบาลสนามนะครับ
ที่จังหวัดมหาสารคาม เอาละครับท่านประธานนะ
ไม่ขึ้นรูปก็ไม่เป็นไรละ ผมก็มีคำถามเลยครับ
จะได้ไม่เสียเวลาของสภา คำถามที่ผมต้องการคำตอบเนี่ยนะครับ
หนึ่งเนี่ย คุณเรืองไกรนะครับ เป็นคนที่ไม่มีอาชีพอะไร
เพราะว่า แต่เป็นนักตรวจสอบเป็นนักร้อง ร้องให้ตรวจสอบคนอื่นไปทั่วบ้าน
ทั่วเมืองครับ ถือว่าเป็นคนรู้กฎหมาย แต่ทำไมนะครับ
ไม่รู้ถูกผิดชั่วดี รู้ว่าการขโมยข้าวหลวงในสภากินเนี่ย
มันผิดทำไมถึงทำครับ เพราะคุณเรืองไกรไม่ได้เป็นสส
เป็นเพียงอดีตสวคนหนึ่งซึ่งเป็นนานมากแล้วครับ
จนคนทั่วไปเนี่ยลืมไปหมดแล้ว

คุณเรืองไกรเนี่ยเป็นอดีตสว
ต้องรู้ว่าการมาขโมยข้าวหลวงกินในสภาแบบนี้เนี่ย
มันผิดระเบียบปฏิบัติของสภา

ว่าการขโมยข้าวหลวงกินในสภาเนี่ยมันผิด
คุณเรืองไกรจะยื่นหนังสือให้ท่านประธานชวนตรวจสอบ

เพราะอะไรครับเพราะว่าคุณเรืองไกรเนี่ย
ควรจะปัดกวาดบ้านตัวเองเนี่ยให้มันสะอาดก่อน
ก่อนจะไปปัดกวาดบ้านคนอื่นเขา
ข้อที่สี่ครับ ถ้าผมเป็นคุณเรืองไกรเนี่ย
แล้วเข้ามาขโมยข้าวหลวงกินในสภาแบบนี้เนี่ย
แล้วมานั่งเป็นกรรมธิการงบประมาณปีหกห้า
ทำหน้าที่ตรวจสอบงบประมาณแผ่นดินถึง สามจุดหนึ่งศูนย์ ล้านล้านบาทเนี่ย
แล้วเวลาอภิปรายในสภาเนี่ยนะครับอวดรู้
และสอนคนที่เป็นสอสอเนี่ยที่มาจากการเลือกตั้งไปทั้งสภาเนี่ยท่านประธาน
ถ้าผมเป็นคุณเรืองไกรเนี่ยผมไม่หน้าด้านนั่งอยู่แล้วครับ
ผมลาออกทันทีครับท่านประธานครับ

คุณเรืองไกรเนี่ยไปร้องปปชผม
เรื่องที่เอาสำนักงานพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ย
ไปทำโรงพยาบาลสนามเพื่อช่วย เหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ ที่เป็นโควิด ท่านประธานผมประท้วงครับ
กำลังทนทุกข์ทรมานจากโรคโควิด

ทำไมคุณ ท่านท่านยุทธพงศ์ครับ
ท่านยุทธพงศ์ครับมีท่าน สมาชิกประท้วงนะครับ
ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิ บัวประทุมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
ผมต้องขอประทานโทษท่านผู้อภิปรายครับผมประท้วงท่านประธานครับ
ท่านผู้อภิปรายอภิปรายชัดเจนมีประเด็นครับเดี๋ยวว่ากันว่าเป็นอย่างไร
แต่ว่าท่านกรรมธิการเรืองไกรท่านติดป้ายคำว่าผมอ่านไม่ออกนะครับ
เหมือนให้ใครสักคนจะไปที่ไหนสักอย่างหนึ่งนะครับที่หน้า กรรมาธิการครับ
ผมคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับท่านประธานได้กรุณาวินิจฉัยด้วยครับ
ประท้วง ประท้วงประท้วงผม ท่านประธานดูครับผมไม่อยากอ่านนะครับ
เขาบอกให้ใครสักคนหนึ่งบอกว่าอย่าอยู่เลยไปได้แล้ว
ผมก็อ่านผมก็นั่งอยู่ ระนาบเดียวกันกล้องจับให้หน่อยครับ
ผมก็อ่านอ๋อ ครับก็ ท่านท่านเรืองไกร
ท่านประธานครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่เราอภิปรายงบประมาณของสภาอยู่ครับ เก็บป้าย
มาตราสามสิบ เห็นแล้วครับ เอ่อคุณเรืองไกรเอาป้ายบอกว่าท่านนายกตู่อยู่ยาวๆ
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรครับเกี่ยวกับการที่อภิปรายงบประมาณ
ท่านเรืองไกรเก็บเก็บป้ายซะนะครับเก็บป้าย
เอาคุณเรืองไกรเดี๋ยวคุณตอบเถอะคุณมาขโมยข้าวหลวงกินทำไมในสภา
เดี๋ยวท่านท่าน ยุทธพงศ์ท่านท่านยุทธพงศ์ครับ ท่านท่านท่านยุทธพงศ์ คืออย่างนี้ครับ ฟัง นิดหนึ่งครับผมผมอยากให้ท่านยุทธพงศ์นี่พูดกับประธานนะครับคุณ เป็นนักตรวจสอบอะ ผมจะ สรุปแล้วครับท่านประธานครับ ครับ
แล้วก็ถามประธาน ถามกรรมาธิการนะครับอย่าไปถามคุณเรืองไกร คือประเด็นที่เรากำลังพิจารณาขณะนี้นี่นะครับเราพิจารณาเพื่อที่จะ พิจารณางบประมาณ ในมาตราสามสิบนะครับ ครับผม ครับ
รายเกี่ยวกับรายจ่ายของหน่วยงานรัฐสภา ท่านท่านเอายกตัวอย่างประกอบนี้ได้แหละครับ
แต่ว่าก็อย่าไปถามกันเอง ถ้าถามกันเองต้องไปถามข้างนอกนะครับ เชิญครับ ครับผม ครับผม ครับ
ภิปรายต่อครับ ผมขออนุญาตนะ กลับเรียนท่านประธานครับกับผมยุทธพงศ์จรัสเสถียร
ที่ผม เอาสำนักงานเนี่ยครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่จังหวัดมหาสารคาม

ให้ ไปทำโรงพยาบาลสนามนะครับ
ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์นะครับที่อำเภอพยักษภูมิจังหวัดมหาสารคามเนี่ย
แล้วคุณเรืองไกรนะครับ ไปร้องเรียนปปชผม
เรื่องเอาสำนักงานพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ย
ไปทำโรงพยาบาลสนาม
เพื่อช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ที่เป็นโควิด
กำลังทนทุกข์ทรมานนะครับคนอีสานเนี่ยกำลังเดือดร้อน
คำถามผมว่าทำไมคุณเรืองไกรเนี่ยถึงใจดำอมหิตโหดเหี้ยม
ไม่มีจิตใจเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์เลย

เอ่อ มันคงไม่เกี่ยวกับประเด็น มาตราสามสิบแล้วล่ะครับ

ฉะนั้นผมผมขอให้ยุทธพงศ์เข้าเข้าในประเด็นครับ

จะได้ไม่เปลืองเวลาครับจะได้จบคืนนี้ครับ
ท่านประธานครับผมขอกลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพเนี่ย
ผมเองเนี่ยนะครับกินเงินเดือนของสภาผู้แทนรัศดร
ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรมาจากการเลือกตั้ง

เป็นสสมาจากการเลือกตั้ง
ของประชาชนมีความภาคภูมิใจในการเข้ามานั่งอยู่ในสภา

เพราะว่ามาเป็นตัวแทนของประชาชน

ผมจบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์
ผมจบปริญญาโทเศรษฐศาสตร์ ท่าน

ท่านพูดหลายครั้งแล้ว โอ้แม่ท่านประธานผมก็ต้องย้ำหน่อยว่า
จบวิศวะจุฬาครับท่านประธานครับเพราะว่าผมอยู่มหาสารคามเอา
ครับผม เอาประเด็นที่มันตรงกับตรงนี้ท่านท่านใช้เวลาหมดหมดไปนานแล้ว
นะครับ ครับสรุป ได้แล้วครับ ครับท่านประธานขออีกครึ่งนาทีจบเลยครับท่านประธานครับ
สรุปได้ แล้วครับ ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับ
เมื่อวานนี้เองเนี่ยผมก็ได้รับเลือกตั้งนะครับเป็นกรรมการนะครับ
ของสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยท่านประธานครับ ผมเนี่ย ไม่เคยจบปริญญาเนรคุณ
จากพรรคการเมืองเก่าที่ผมเคยสังกัดครับ

คุณเรืองไกรจะใช้สิทธิ์พาดพิงไหมครับ
ถ้าถ้าไม่ใช้สิทธิ์พาดพิงก็ไม่เป็นไรครับ ก็ เขาเป็นคนที่อยู่ในห้องประชุม ท่านท่านประธาน
นะครับถ้าโดนพาดพิงเขาก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงได้
ต้องให้ต้องให้ต้องให้สิทธิ์เขานะครับต้องให้สิทธิ์ท่าน
เอาที่จำเป็นนะครับ เอาที่จำเป็นที่ถูกพาดพิงถึง นะครับ
ก็ขอบคุณครับ ท่านประธานผมเรืองไกรลีกิจวัฒนะ กรรมาธิการ
สิ่งที่ผมรอคอยคือวันนี้ สิ่งที่ผมอ่านคนก็คือวันนี้
อ่านสามก๊กมาหลายตลบเพิ่งเจอจิวยี่วันนี้ฮะ ก็ไม่มีอะไรครับท่านประธาน
ผมขอพยานหลักฐานทั้งหมด เพราะเหตุผลที่เพื่อนสมาชิกเนี่ย
นะครับ กล่าวหาเนี่ยนะครับ วันที่ยี่สิบห้ากุมภา
หกสี่ วันนั้นเนี่ยผมนั่งอยู่กับท่านสุประดิษฐ์อากาศเลิก
ส่วนอีกวันหนึ่งเนี่ยขออนุญาตเอ่ยนาม ท่านคุณหมอเรวัตวิศรุตเวช
ผมในฐานะผู้ชำนาญการ และวันที่ยี่สิบห้ากุมภาที่ท่านบอกประชุม
รัฐสภานะใช่ แต่ผมเป็นกรรมาธิการวิสามัญ
ในนามพรรคเสรีรวมไทย ซึ่งท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
มียเวทเนี่ยโทรมาบอกว่า ให้ผมเป็นกรรมาธิการ
เรื่องของประมวลรัษฎากรนั่นแหละครับ ที่ผมเคย แถลงต่อ
ที่ประชุมแห่งนี้ว่า เป็นกฎหมายที่แปลก
ไม่มีสสแปรยติเลย และวันนี้ประกาศใช้แล้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่ ท่านสมาชิก
ผมพร้อมเสมอฮะการตรวจสอบ
เพียงแต่ ถ้าคิดว่า ผมขโมยเนี่ยภาษากฎหมายเขาเรียกลักทรัพย์ฮะ
มีการตัดกรรมสิทธิ์ท่านแจ้งความได้เลย
ต้องให้เลขาสภาแจ้งความ
ผมจะได้เรียกพยานหลักฐานทั้งหมด
เพราะขณะนั้นเนี่ยตัวแทน ของพรรคการเมืองอดีตรัฐมนตรี
ที่ไม่ได้เป็น ข้าราชการสมาชิกรัฐสภาก็เยอะแยะฮะ
วันนี้ผู้ติดตามสสก็เข้าไปกินที่ชั้นสอง
ผมไม่ติดใจหรอก นะครับอันนี้เป็นเรื่องเล็ก
ประเด็นที่ผมให้ความสำคัญ
คือขอให้ท่านรวบรวมชื่ออย่างที่ท่านประธานชวนเนี่ย
ได้เอ่ยถึงว่าถ้าผมผิดมาตราหนึ่งสี่สี่วรรคสอง

ผมประท้วงครับท่านประธานครับ ผมประท้วง
ในข้อหกสิบเก้าครับท่านประธานครับ คือการอภิปรายเนี่ยมันต้องอยู่ในประเด็นนะครับ
ที่กำลังอภิปรายอยู่ก็คือเรื่องว่าคุณเรืองไกรเนี่ย
ขโมยข้าวหลวงกินทำไม แล้วไอ้ safe zone เนี่ย
เขาเขียนว่าสมาชิกรัฐสภางดผู้ติดตาม
คุณเรืองไกรเป็นนักร้องเป็นนักตรวจสอบเนี่ย
คุณเรืองไกรอ่านแค่นี้แล้วไม่เข้าใจเหรอคุณเรืองไกรไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่น
ผมถามว่าคุณไปขโมยข้าวหลวงกินในสภา อ่าพอแล้วพอแล้วครับ
ท่านยุทธพงศ์ครับ ในเมื่อ ในเมื่อท่านได้ ขอบคุณครับ
พาดพิงท่านเรืองไกร ประธานก็ให้โอกาสท่านเรืองไกรได้ชี้แจง
เรืองไกรก็เอาเฉพาะส่วนที่พาดพิงและก็ที่เสียหายนะครับ
เอา ทั้งหมดเป็นเรื่องที่ถูกพาดพิงทั้งนั้นครับท่านประธาน
ขอขอให้สรุป สั้นๆนะครับไม่อย่าเอายาวนะครับ ในเรื่องของ อาหารเนี่ย
ก็ขอบคุณนะฮะที่ที่ท่านตั้งประเด็นเข้ามา เพราะว่ามันจะได้ ทำให้ถูกต้องซะทั้งหมด
แล้วก็ที่สำคัญคือว่า ผู้เสียหายในคดีอาญาคือใคร
คนนั้นต้องเป็นคนไปดำเนินการ
เรียนก็เก่งเมืองนอกก็ไปอ่านกฎหมายให้รู้นะครับ
ประเด็นที่กล่าวหาผมอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ
เจลัส อะไรแล้วแต่ พอแล้วครับ พอแล้วครับ
ใช้สิทธิ์ตามหนึ่งสี่สามครับ ครับ

ท่านเรืองไกรครับ คืออย่างนี้ครับ
ท่านยุทธพงศ์พูดแต่เพราะประเด็นที่กินข้าวในสภา
ไม่ได้พูดเรื่องรถเรื่องอะไรนะครับ

พูดวัน ก่อน ครับท่านพูดกับท่านประธานชวนฮะ เอา เฉพาะประเด็น
แล้วท่านประธานชวนบอกว่าให้เข้าชื่อมา

นี้ฮะทำไปสิครับ รีบทำนะครับ
ผมเนี่ยคนเดียวฮะกฎหมายผมดูเป็นนะไม่มีทีมกฎหมายที่ไหนช่วยครับ
แต่ทำคนเดียวครับทำเร็วขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ